มีคนตาดีไปแอบสังเกตเห็นหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยค่ะ

แล้วปรากฏว่าเห็นป้ายสลักอักษรย่อค่ะ อืม
เป็นทอทงคู่กับตำรวจหญิงร่วมบริจาคเงิน

คือเขาบอกว่าขณะนั่งฟังพระสวดอภิษฐรรมเนี่ย
ชาวบ้านได้พบป้ายข้อความการบริจาคเงิน
เพื่อสร้างสาราวัดที่อยู่ใกล้กับเมนเผาศพ
ซึ่งในป้ายเนี่ยปรากฏชื่อบุคคลที่เป็นสวอักษรนำหน้าทอทง
ร่วมกับสิบตำรวจโทยิงกรศาสีบัวแย้มอยู่ด้านในสาราหลังดังกล่าวนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความชื่อติดไว้เนี่ยสามชื่อ
ที่ได้ร่วมกันบริจาคเงินสร้างสาราสำหรับพระสงฆ์ประกอบพิธีสวดศพ
เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ก็เลยเป็นที่มาของสวที่ถูกพูดถึงกัน
ทีนี้เนี่ยค่ะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็เลยมีการออกเอกสารข่าวชี้แจงความคืบหน้าด้วยนะคะ
เขาบอกว่าการพิจารณาข้อเท็จจริง
กรณีมีการร้องเรียนว่ามีสมาชิกวุฒิสภากระทำการใด
หรือมีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับ
ว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสว
และกรรมาธิการโดยระบุบอกว่า
เลขาธิการวุฒิสภาได้ตรวจสอบเรื่องนี้
นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ร้องเรียนมา
ผลปรากฏว่าเป็นเรื่องร้องเรียนที่ยังดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ว่าด้วยการยื่นเรื่องร้องเรียนกับการร้องเรียน
เขาบอกว่าเป็นการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณา
และวิธีพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาพศ สองพันห้า
ข้อเจ็ดวักสามประกอบกับข้อห้า
ก็คือว่ายังไม่ได้ระบุรายชื่อว่าเป็นสวคนไหน
ที่เป็นคนที่กระทำการนี้

นั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่มีการเจาะจงว่าเป็นบุคคลท่านไหน

เป็นเหตุให้ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นร้องเรียน
พร้อมทั้งข้อเท็จจริงและพฤติการตามสมควรเกี่ยวกับการกระทำของสวรายดังกล่าวให้มันชัดเจน
ซึ่งขอย้อนกลับไปอย่างนี้ สอสอ สอสอเนี่ยคือเราเลือกตั้งเข้าไป
แต่สวอันใหม่เนี่ย ในช่วงนั้นคือเขาหาคนมาเขียนรัฐธรรมนูลถูกต้องไหมฮะ
คือมากำหนดรัฐธรรมนูญหกสิบนี่แหละสวตอนนั้นก็เลยเป็นการแต่งตั้งเป็นการคัดคัดสรร
อย่าไปใช้คำว่าแต่งตั้งเดี๋ยวโดนตบปากตบปากแล้วเป็นการคัดสรรเป็นการคัดสรรขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่ามาร่วมเขียนรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นเนี่ยสอสอเนี่ยบางทียังได้รับการเลือกตั้งแต่อันนั้นคือการคัดสรรเข้ามา
ก็เลยต้อง ถูก ก็เลยแบบว่า วันนี้เขาก็เลยต้องบอกว่า คัดเลือกมาจากหลากหลายอาชีพ ไหมฮะ
กลับไปทางประธานวุฒิสภาก็บอกขอเวลาเดือนหนึ่งแล้วกันเดือนหนึ่งสองเดือนจะหาบทข้อสรุปให้ได้
อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะเห็นว่าจะเห็นบทข้อสรุปยังไง
ไม่เพราะว่าจริงพอมีคนร้องเรียนไปก็กลายเป็นว่าประธานวุฒิสภาก็บอกกลับมา
บอกว่ามีคำสั่งให้เลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยคือดำเนินการแจ้งไปยังผู้ที่ร้อง
แล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาให้มีความถูกต้อง
แล้วก็มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นไปตามระเบียบก่อน

พี่เนี่ยค่ะ ปารินาไกรคุบบุกลุกป่า

ธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่อืมถือหุ้นสื่ออืมถอนอืม
แล้วอย่างนี้ยังไงอะ หรือต่างกรรมต่างวาระ
บอกยังไม่มีการระบุชัดเจนว่าเป็นใครไงแม่
อาจจะรู้จักกันอ๋ออาจจะความบังเอิญถูกต้องไหมอาจจะเกิดไปทำบุญวัดเดียวกัน แล้วหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่มีใครเอ่ยชื่อไงแม่หนอไหมแล้วก็พอทุบทำจดหมายยื่นไปอย่างเงี้ย
จุดจุดก็ไม่ได้ไงแม่นึกออกปะ ไม่มีตัวบุคคล
ไม่ได้ระบุตัวบุคคลอีกพอพอเป็นจุดจุดไม่มีใครมาบอกว่าชื่อเต็มเต็ม
แต่อย่างน้อยก็ต้องแอคชั่นในการสืบสวนสอบสวนป่ะเพราะว่าการกระทำของเขาอะ
มันทรมานคนนะ มันแรงมันทรมานคนถึงขั้นแบบว่าอย่าลืมว่า ใช่
คนคนนั้นน่ะมันมีที่มาที่ไปของของคดีเยอะเหลือเกินเช่น เอาไปเข้าได้ยังไง
เป็นทหารแล้วปุ๊บเป็นทหารปุ๊บแล้วเอากลับมารับใช้ตัวเองรับใช้ตัวเองปุ๊บ
ตัวเองเก็บเงินเดือนทั้งหมด ทรมานเอาที่ไฟจี้ช็อตเอาเอาที่แบบนี้
ผมไปหนีบเขาจนแบบว่านิ้วเขาอักเสบจนแบบว่าสภาพเขาไม่ไม่
เหลือความเป็น ทำเขาเหมือนเขาไม่ใช่คนอะ ดั้งด้วยดั้ง
ถูก อย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม อืม สดกว่าไทย